คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกศัยศาสตร์มนต์ดำไหม
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวมุสลิม
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมุสลิมตามหลักศาสนาอิสลาม
จะไม่ได้มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำ
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะคือพ่อเขาป่วยมานาน
ปรากฏว่าไปขุดเจอของที่ทำพวกศัยศาสตร์มนต์ดำ
พอไปขุดมาเจอแบบนี้คุณสืบสกุลแล้วเขามาทำลาย
ปรากฏว่าอาการของพ่อหายดี
เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าดิฉันเข้าไปอ่านในเพจนะคะ

เมื่อกี้คุณเห็นอะไรบ้างผ้ายันเอ่ยสายสินเออครีม ลิ่มตอกอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเขาเขียนโพสต์เอาไว้ว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์
ไทยรัฐทีวีต้องมาแล้วเรื่องแบบนี้
สิบกว่าปีกับศัยศาสตร์ที่ถูกฝังอยู่หน้าบ้าน
พ่อเนี่ยมีอาการป่วยไม่ค่อยสบายรักษายังไงก็ไม่หาย
ญาติผู้ใหญ่มาที่บ้านเขาก็เลยทักไงว่าบ้านนี้มีของ
แล้วเขาชี้จุดด้วยนะว่าของที่ว่านี้มันอยู่ตรงนี้
ทีนี้พี่สาวไปขุดเองกับมือไปเจาะพื้นหน้าบ้านเองนะคะ
เจอพวกแบบตะปูตอกลงศพเจอกระดูกผีตายโหง
แล้วเจออะไรอีกหลายอย่างเลยเขาบอกว่าถ้าอยากมาดู
ให้มาดูที่บ้านได้เลยแล้วตอนที่นักข่าวของเราไปเนี่ยค่ะ
เขาก็ชี้จุดให้ดูนี่คือนางสาวไซนับฮายีมะเระ
อายุยี่สิบเจ็ดปีพาไปดูเลยว่าหลุมที่เขาขุดเจอ
สิ่งที่เรียกว่าของทำศัยศาสตร์มนต์ดำเนี่ย
สภาพหลุมตอนที่เราไปนะมันมีข้างนอกบ้านกับในตัวบ้าน
หลุมเนี่ยมันถูกกลบฝังหมดแล้วปิดเรียบร้อยแล้ว
นางสาวไซนับเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าป๋าเนี่ยป่วย
ด้วยโรคประหลาดรักษาไม่หายมาสิบกว่าปีแล้ว
แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีผู้รู้มาทัก
บอกว่าอยากไปดูที่บ้านว่ามีอะไรบ้าง
ตอนแรกเนี่ยคุณไซนับเธอก็ไม่เชื่อ
เพราะว่ารู้ว่าเรื่องพวกศัยศาสตร์มนต์ดำเนี่ย
มันไม่ได้ถูกต้องตามหลักศาสนา
แต่ทีนี้พอผู้รู้มาถึงเขาทำพิธี

คนในบ้านก็ช่วยกันค่ะขุดจนลึกเลย
หลังจากนั้นก็ให้แม่มาล้วงในหลุม
พอล้วงไปปุ๊บก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
เจอพวกตะปูตอกลงศพกระดูกผีตายโหงต่างเนี่ยนะคะ

พอเอาขึ้นมาเนี่ยเห็นเป็นผ้ายันด้วยนะ
ผ้ายันมัดอยู่มีสายสินมัดแน่นลนด้วยเทียน
พอเปิดข้างในดูก็เป็นทั้งตะปูทั้งกระดูกคนตาย

เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ
อาการที่ป่วยเป็นยังไงเราก็ถามคุณไซนับนะ
อาการป่าป่วยเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อ

งองแงตลอดเวลาไม่สามารถทำงานได้
แล้วเป็นแบบนี้มาสิบกว่าปีค่ะ
ทีพ่อก็มีอาชีพเปิดบริษัทพาลูกทัวร์
ประกอบพิธีฮัททำพิธีอุมเลาะที่ซาอุดีอาราเบีย
ทีนี้พอมีอาการแบบนี้แล้วป่วยมาเป็นสิบปี
พอไปขุดเจอของก็เอาพวกของพวกนี้ค่ะไปเผาทำลาย
ตอนนี้อาการของพ่อดีขึ้นพูดคุยได้ชัดขึ้น
ทีนี้คุณไซนับก็เลยอยากฝากไปถึง
คนที่ทำพวกศัยศาสตร์มนต์ดำว่ามันบาปกรรมนะ

คือคุณผู้ชมคะตามหลักศาสนาอิสลาม
เขาไม่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกการทำศัยศาสตร์มนต์ดำ

ทีนี้คนที่ไปทำพิธีพวกศัยศาสตร์

บอกว่าขอให้เลิกเถอะเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยะลานะคะ